โอ้โหปรากฏว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ขับรถแล้วก็เปิดกระจกรถลง
แล้วก็ควักปืนออกมายืดออกมาข้างนอกคุณ
เอามาโชว์เอามาขู่คันข้างหลัง
คันข้างหลังซึ่งเป็นรถบรรทุก
ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
และดูพฤติกรรมของคนขับรถคันหน้านี้คุณ ดูสิ
อยู่ตรงกลางเลยนะฮะขวางถนนไม่ยอมให้รถบรรทุกเนี่ย
ขับไป คือคล่อมเลนแบบนี้แล้วเส้นทึบด้วยอะ
ครับและบางครั้งนะคุณนะหันปากกระบอกปืนเนี่ย
ไปข้างหลังเหมือนจะยิงรถบรรทุกเลย
นี่คือขู่กันชัดหวัดเสียวนะเจอแบบนี้
เราดูคลิปไปมาก็กลัวเนี่ยกลัวเขาจะยิงออกมานะฮะ
บางทีเขาก็เบรกก็เบรกเหมือนไม่ยอมให้รถบรรทุกไปเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหคนในโลกโซเชียลเห็นคลิปนี้แล้วบอก
มีคำถามว่าขัดใจอะไรกันมา
และอีกอย่างคนขับรถเก๋งคันนี้ทำไมถึงกลางขนาดนี้

เพราะกันชนมันไม่มีนะครับ

เพจท็อปเรารักแปดริ้ว
เขาเอามาโพสต์คลิปเป็นการเตือนภัย
คลิปความยาว สิบหก นาที
โอ้โหคนขับรถบรรทุกนี้ก็ขับไล่ตาม

เห็นเหตุการณ์ของรถเก๋งสีขาวคันนี้
สภาพกันชนท้ายหลุดขับขวางอยู่กลางถนน
สายวัดบางปรงตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคนขับยื่นมือออกมานอกรถ
ถืออาวุธคล้ายปืนอยู่ในมือยื่นออกมาข่มขู่นะครับ
คนโพสต์ได้โพสต์ระบุข้อความไว้แบบว่า
แฮชแท็กเก๋งสุดกลางควงปืนปาดหน้ารถหกล้อ
พร้อมทำท่ายิงใส่รัวรับแจ้งจากสมาชิก
ว่าช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเกิดเหตุณซอยวัดบางปรงแห่งนี้
คนขับหกล้อเป็นผู้หญิงนะเขาก็ขับมาอยู่ดี
แล้วก็ควักปืนออกมาอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะพี่
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเพราะรถคันก่อเหตุไม่มีกันชนท้ายนะครับ
นี่ครับทางเพจได้รับแจ้งมาแล้วก็มีการแชร์ออกไป
เตือนภัยกันไว้ด้วยบอกเฝ้าระวังรถเก๋งคันนี้ไว้ให้ดี
เพื่อจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกหรือว่าใครมีเบาะแส
ช่วยแจ้งทางเพจเพื่อจะแจ้งตำรวจให้ไปจับหน่อย
ทีนี้ครับมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งจุดใต้ตำต่อพอดิบพอดีเลยคุณ
คือแอดมินเพจท็อปเรารักแปดริ้วที่เพิ่งลงเรื่องเมื่อกี้ดู
ตอนนั้นได้รับแจ้งอีกเหตุหนึ่งในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคุณนะโอ้โห
กลางค่ำกลางคืนแบบนี้มีเหตุรถชนกัน
ประสบอุบัติเหตุและทีนี้ทางเพจเอง
แอดมินเพจก็แจ้งให้กับตำรวจแจ้งกู้ภัย

ตรงแยกไฟแดงปรากฏว่าเห็นรถคันนี้คุณ
มัสด้าสองสีขาวเนี่ยเอ๊ะรถมันคุ้น
เหมือนลูกเพจเพิ่งจะแจ้งเรื่องราวการยกปืนขู่ออกมา
ทีนี้ครับพี่นัทธริสแอดมินเพจก็เลยเดินไปดูท้ายรถ

แสดงว่าเป็นคันเดียวกับที่เพิ่งก่อเหตุในคลิปมา

ก็เลยสะกิดตำรวจเพราะตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดี
พี่คนนี้บอกสะกิดตำรวจเลย
บอกพี่ตำรวจคันนั้นเพิ่งมีคนแจ้งมาร้องเรียนมา

แล้วเจออาวุธปืนในรถจริงจ้า
ตำรวจก็เลยต้องขอยึดอาวุธปืนเอาไว้นะครับ

เออแล้วพกปืนมาแล้วเอาปืนปลอมมาไว้โชว์

มีตำรวจเหมือนกันนะคะ
จริงคนอื่นเขาไม่รู้ว่าปืนปลอมไง

ที่เจ้าหน้าที่ยึดไว้คุณว่ามันเหมือนปืนจริงปะล่ะ

ผู้หญิงคนนี้แหมมาจอดรถดูเหตุการณ์นะ

เธอก็พูดจาวกวนไปมานะคุณนะ
สักพักหนึ่งตำรวจปล่อยตัวให้คุณ

แต่ก็เขาเรียกว่ายึดใบพวกขับขี่
บัตรประชาชนเอามาถ่ายรูป
เพื่อเอาไปทำประวัติไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สักพักหนึ่งมีไหมตอนที่รถคันนี้

แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วทางพี่แอดมินเพจ ท็อปเรารักแปดริ้วเนี่ยพี่นัทธริศยังบอกว่าโอ้โหพี่ตำรวจเห็นไหมล่ะ
เขานอกจากมีปืนแล้วแล้วพูดจาวกวนแล้ว
แล้วก็ยังจะขับรถไปอย่างรวดเร็ว

นั่นน่ะเบียร์มีเบียร์อยู่ในรถด้วย
ไม่รู้เมามาหรือเปล่านะฮะมีจังหวะ
ที่เธอขอตัวนะคะ
แล้วเธอก็ขับรถแทรกรถตำรวจเนี่ย
พุ่งชิวไปนู่นเลยนะครับ
ทีนี้ครับหลังจากตำรวจยึดปืนเอาไว้
แล้วก็บันทึกข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้
เตรียมจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมไงคุณ
เพราะว่าไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เฉยนะ

ล่าสุดวันนี้ปรากฏว่าโอ้โหนักข่าวของเรา
กะจะตามเรื่องนี้กะจะเจอตัวผู้หญิงคนนี้
ว่าผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาที่สถานีตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาเมื่อไหร่
ปรากฏว่าเธอดอดเข้ามาเธอย่องเข้ามาตอนเช้าคุณ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวปียนุษย์อายุสามสิบปีนะฮะ
เดินทางไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาแล้ว
เราก็เลยบอกโอ้โหมาไม่ทันเลย

คือทีมข่าวอุตส่าห์ไปดักรอแล้วนะแต่เช้าเหมือนกัน
แต่ไปไม่ทันผู้หญิงคนนี้นะครับก็เลยพูดคุยกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าผู้หญิงคนนี้อ้างว่าปืนหยิบขึ้นมาขู่เป็นปืนปลอม

มีความหลังมีประสบการณ์ไม่ดีกับรถ

เนี่ยกันชนท้ายฉันเนี่ยถึงบุบบี้แบบนี้ไง

นี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอารถไปซ่อมเลย
ก็เลยมีประสบการณ์ไม่ดีกับรถใหญ่แบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่เธออ้างว่าเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น

ตอนนั้นก็พูดขู่ไปงั้นแหละนะฮะ
ทีนี้ตำรวจได้เปรียบเทียบปรับผู้หญิงคนนี้

ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
แล้วก็กล่าวตักเตือนห้ามทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบปืนเป็นปืนปลอมจริงนะฮะ
ปืนบีบีกัน นะครับ ค่ะ อะ